คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
อ่าก็ตามที่บอกไว้อีพีที่แล้วเขาคืออิลคายกุนโดแกน นะครับ นะครับผมครับ

แต่เขาได้ได้เป็นคนที่ชูถ้วย แชมเปญลีกใช่ไหม
จริงจริงมันไม่เกินไม่เกิน
คือคือทีมระดับเขามันดันไม่ได้แค่นั้นเองจริงเขาเขาควรจะได้ทั้งนั้นแล้วแหละ แต่ว่านะ

ก็ตามเขาเรียกตามสถิติของแชมเปี้ยนส์ลีกไง
การเข้าชิงครั้งแรกมักจะไม่ได้แชมป์เสมอ
เวลาที่สองคุณคุณก็จะได้ได้ แชมป์ นะครับ

หลายช่วงอายุของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาแล้วกันนะครับ
คือในบรรดานักฟุตบอลอาชีพจำนวนมากเนี่ย
เชื่อว่าทุกคนแหละต้องฝ่ายฝันที่จะชูถ้วยแชมเปียนส์ลีก

ทำให้ในช่วงเด็กเนี่ยเขาก็ติดตามทั้งฟุตบอลเยอรมันแล้วก็ฟุตบอลตุรกีด้วย

อ่าทีม ทีมทีมใหญ่ใน ตุรกีทีมใหญ่

แต่อันนี้โอ้อันนี้มีคนตายได้นะ

หลังจากนั้นครับความฝันของการได้ชูถ้วยฟุตบอลยุโรปของกุนโดกันมันก็ค่อยๆถูกประกอบสร้างขึ้น นะครับ อืม
แล้วก็มีการจินตนาการด้วยว่าเฮ้ย ถ้าตัวเราเป็นคนได้ชูแชมป์บอลยุโรปอะมันจะเป็นยังไง
เขาก็มีความฝันของเขานะครับ
เมื่อกุนโดกันก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะครับ
เขาก็เติบโตทีละก้าวทีละก้าวนะครับก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ เป็นเหมือน ดาวโรจน์ที่หลายคนจับตามองอะ
คือเขาก็เก่งในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นที่แบบ อยู่ในเทียร์ต้น
ศูนย์หก นะครับ นะครับแล้วก็ตามตามประวัติเขาก็คือไปเล่นกับชาลเก้ศูนย์สี่ด้วย โอ้โหชื่อ
นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
โดยกุณกันเคยบอกว่าช่วงที่เขาได้เล่นให้กับชาวเก้ศูนย์สี่เนี่ย
มันเป็นช่วงเวลาที่เขาทั้งชอบและกดดันในเวลาเดียวกัน
สาเหตุเป็นเพราะว่าชาวเก้ศูนย์สี่เป็นหนึ่งในทีมที่ปั้นนักเตะชั้นนำของโลก เยอะมาก
มาเนลนอยเยอร์ใช่ไหม

แก่งแย่งชิงดีก็สูงเหมือนกัน
เพราะว่านี่คือแหล่งเพาะบ่มนักฟุตบอลอาชีพชั้นนำนะครับ

การเป็นนักเตะเยาวชนของชาวเก้ศูนย์สี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะที่นี่มาตรฐานสูงมาก อืม
แต่ปัญหาของตัวของกุโดกันในยุคของชาเก้ศูนย์
เขาก็ต้องต่อสู้ในทุกปีว่าตัวเองจะถูกตัดออกจากทีมหรือไม่

ซึ่งการบาดเจ็บข้อเท้าผมรู้ดี
เพราะผมเจ็บข้อเท้าจนปัจจุบันก็เตะฟุตบอลไม่ค่อยได้แล้ว
จนทำให้ต้องพักการเล่นฟุตบอลนานถึงหกเดือน
เดือนเลยนะสำหรับเด็ก ที่อายุไม่กี่ปีเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับ อืม
ซึ่งที่จริงกุนโดแกนบอกว่าเขาไม่ได้เจ็บแค่แค่เล่นฟุตบอลไม่ได้นะ อืม
ถึงขั้นที่เดินเถินทั่วไปก็ยังลำบากมาก

เดินก็ยังยากเล่นฟุตบอลได้ขนาดนี้

เขาต้องสวมถุงเท้าแบบพิเศษนะครับ

แล้วก็ต้องซื้อรองเท้าที่ใหญ่กว่าไซส์ตัวเองปกติ

โดยที่อีกข้างอีกข้างหนึ่งก็คือรองเท้าปกติ
พูดง่ายคือต้องซื้อรองเท้า สองคู่สองคู่

เมื่อบาดเจ็บหนักขนาดนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่
ชาวเก้ศูนย์สี่จะปฏิเสธการต่อสัญญา

ถูกโยนออกจากชาวเก้ศูนย์สี่เนี่ย
มันส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาอย่างมากเลย

ที่ได้ชูถ้วยฟุตบอลยุโรปเนี่ย

เขาก็ได้รับโอกาสที่สองจาก

ยากครับ ยากยากนี่นี่อ่านยังแบบ
นี่อ่านอ่านยากมากอ่านยากมากต้องลองไปเสิร์ชดูครับ

เกอร์เชนไครเชนเฮสเลอร์ศูนย์หกนะครับ

เล่นดีอาจจะแบบไปสเกาะมาตลอด
ว่านักเตะที่ชื่ออุนโดกันยังเล่นดีอยู่นะ
เรายื่นข้อเสนอให้ทางครอบครัวของ

เพียงแต่ อิลคายของเราเนี่ยครับ

เลือกที่จะปฏิเสธการเซ็นสัญญากับ

เป็นไงคุณไม่เห็นค่าผมในวันนั้น
ใช่คือเขาใช้คำประมาณนี้เลยคือ
คุณโดแกนบอกว่าตัวเขายังมีความเจ็บ
ปวดที่ยังเป็นเหมือนแผลสดอยู่แม้ว่ามันจะผ่านไปนานสองปีสามปีแล้วก็ตาม
เหตุผลชัดเจนเลยคือว่า เขาไม่อยาก เขากลัวความล้มเหลวอะมันจะกลับมาแวะเวียนเคาะประตูเขาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเขาเจ็บมากับชาวเก้ศูนย์สี่มาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
การที่จะกลับไปครั้งเนี่ยมันมันอาจจะ เจ็บปวดอะ
อารมณ์จะบอกว่าแบบเหมือนคนมีความรักแล้วแบบเจ็บปวดจากความรักก็เข็ดไปอีกสักพักใหญ่ๆอะไร
เขาก็แบบไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ
เขาเองก็ต้องเดิมพันความเป็นนักฟุตบอลอาชีพเอาไว้สูงเหมือนกัน อืม
นั่นเป็นเพราะว่าฐานะครอบครัวของบ้านอิลไคกุนโดกันก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยอะไร เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะพลิกฟื้น
สถานะของครอบครัวได้ก็คือ การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อืม อืม
นะครับ คุณแม่ของอิลคายกุนโดกันเนี่ยทำงานในโรงครัวของร้านอาหารที่ให้บริการสระว่ายน้ำ อ่า อ่าอ่า
ส่วนคุณพ่อเป็นพนักงานขับรถบรรทุกขายเบียร์ของบริษัทขายเบียร์นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะลืมตาอ้าปากได้ด้วย การพลิกฟื้นสถานะทาง ทางการเงินเนี่ย
มันก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเท่านั้นและตัวของอิลคายกุนโดกันก็ไม่อยากกลับไปที่ชาลเก้ศูนย์สี่
เพราะว่าถ้าเกิดเขาถูกปฏิเสธขึ้นมาอีกครั้งนึงล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้น อืม
ความฝันเขาอาจจะจบไปเลยอีกครั้งหนึ่งเลยเลยก็ได้โดยที่ครั้งนี้อาจจะไม่สามารถที่จะ
กู้คืนความมั่นใจในฐานะความเป็นนักฟุตบอลอาชีพกลับมาได้ก็ได้
ถ้าไปอยู่กับชาวเก้ศูนย์สี่อันนี้เขาก็โอเค เขาก็เลือกที่จะ ไม่ไปดีกว่า
ถูกต้อง อืม นะครับแม้ว่าจริงแล้วการไปชาเก้สุดอาจจะดีก็ได้
ความเคร่งเครียดในชีวิตของกุนโดแกนมันก็กลับมาอีกครั้งตอนที่เขาอายุสิบเจ็ดปี อืม
นะครับอายุสิบเจ็ดปีสำหรับการเป็นนักบอลอาชีพคือสำคัญมาก
เพราะว่า ตอนอายุสิบแปดมันคือ อายุเริ่มต้นของการเทิร์นโปร อ่าฮะ

คือถ้าคุณไม่ใช่นักเตะระดับแบบ
การที่จะการันตีการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันยากมากนะ
อืมเออเพราะฉะนั้นแล้วอีกหนึ่งปีเนี่ย
มันจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่าเขาจะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ

แล้วก็เรียกว่าทำให้ครอบครัว
มีสถานการณ์ทางการเงินที่ดีได้หรือเปล่า
ทีมดังในสมัยก่อนเหมือนกันนะโปคุ้ม
ซึ่ง เออเขาก็ สุดท้ายเนี่ยตัวของกูโดกันอะ
ซึ่งกุณกันก็อยู่ที่นั่นประมาณสองปีสองฤดูการด้วยกัน
ก้าวหนึ่งในชีวิตของอิลคายกุโดกันก็ว่าได้ครับ
เพราะว่าโอเคด้านหนึ่งก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการแล้ว อืม
แต่อีกด้านหนึ่งเขาจะต้องเดินทางไกล สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ซึ่งถือว่าโอ้สี่ร้อยสิบกิโล ไกลมากไกลมาก
ไกลนะ กรุงเทพเชียงใหม่ ขับรถนะขับรถนี่ก็เอ่อเกินเกินครึ่งวันอะ กรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพเชียงใหม่โดยประมาณ
ก็คือก็คือไม่สามารถไปในแบบเร็วด่วนได้
แม้ว่าจะมีรถไฟเลยก็ตาม ก็ ถือว่าไกลสำหรับ เด็ก อายุแค่สิบแปดปี นะครับ ใช่ ใช่ใช่ก็ ถือว่าไกลถือว่าไกล
สิ่งที่ตามมาก็เหมือนกับนักฟุตบอลอาชีพที่เราเล่ามาหลายคนเนาะ
มันมันต้องย้ายอะมันมันมัน ไม่ย้ายก็

เพราะว่า มันก็ต้องไปเตะใน ลีกหรือไป อะไรที่มันสูงกว่าแน่นอน อยู่แล้วอืม
ครับก็ อะแล้วยังไงต่อ

ความ อาการโฮมซิกให้ได้อะเพราะไม่งั้นไม่งั้นก็ไม่มีกินไง
ไม่มีกินก็ต้องอยู่ เออระหว่างมันก็เป็นการต่อสู้ระหว่างระหว่าง
โฮมซิกกับไม่มีจะกินเนี่ยอันไหนมันสำคัญเออเราต้องสู้เรื่องของ
ปากท้องไว้ก่อนแล้วเนาะ นะครับ จนกระทั่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้
ชื่อของอิลคายกุณโดกันเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลก็คือการย้ายมาร่วมทีมของ
เซียดอร์ทมุนด์ นะครับโดยเข้ามาทดแทนการจากไปของนู อ่านี่ชัดเจน
ซาฮินซึ่งเป็นนักเตะตุรกีมีเชื้อสายแบบเดียวกับกุนโดกันซึ่งตอนนั้นนูริซาฮินนักเตะที่ ฮอตนะ
นะ แต่ว่าแต่ว่าหลังจากออกจากดอร์ทมุนด์ก็ผล งานก็ ก็ดิ่ง โดยตอนนั้น ก็หาย ไปเลยอ่า
นูริซาฮินย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด นะครับแต่ก็ตอนเหมือนที่บอกไปก็คือ อืม
ชีวิตการค้าแข้งของนูริซาฮินก็ค่อยๆ กราฟตก อ่ากราฟตกกราฟลง
นะครับ อย่างไรก็ตามการย้ายมาอยู่ทีมใหญ่ สิ่งที่เป็นปัญหาต่อมา
อาจจะเรียกว่าเป็นปัญหาไหม ก็อาจจะใช่แล้วก็ อีกด้านหนึ่งอาจจะบอกว่า
ไม่ใช่ก็ใช่ ก็ได้ก็คือเรื่องของเชื้อชาติ อืม อืมอ่าโอเค
เพราะว่าเขามีเชื้อชาติตุรกี คือในด้านหนึ่งเราจะมองว่าแบบ
เราอาจจะ มองเป็น normal ก็ได้แต่ บางคนไม่ได้มองแบบนั้นไง เออ มัน อืมอืมอืม อืม
แล้วเขาอายุเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้า
ประมาณนั้น มันยังมันยังอยู่ในช่วงที่จริงเขาเล่นได้
สองเขายังเลือกสัญชาติได้ถูกไหม เลือกทีมชาติเล่นได้ ใช่ใช่
ไม่ใช่เลือกสัญชาติได้อะยังเลือกทีมชาติเล่นได้ คือ ประเด็นคือเขาเกิดและโตที่เยอรมนี
แต่แค่ว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตุรกีใช่ไหมมันก็เหมือนที่พี่ต้าบอกคือจะเลือก ทีมชาติไหนก็ได้
ใช่ โดยที่ เขาก็ต้องคิดแหละว่าว่าจะเอาทีมชาติอะไรเพราะ ว่า มันก็จะส่งผลต่อ อืม
อนาคตฟุตบอล แน่นอน อืม อนาคตฟุตบอลใน ฐานะนักเตะทีมชาติของเขา นะครับ
กุนโดแกนแน่นอนเป็นนามสกุลของคนตุรกี แต่ตัวเขาเหมือนที่ผมบอกไปก็คือเขาเกิดและเติบโตที่เยอรมนี นะครับ อืม อืม
แต่ก็จะมีคนเยอรมนีบางคนที่บอกว่าอิลคายกุนโดกันไม่ใช่คนเยอรมนีอย่างสมบูรณ์
ก็ได้ ก็บอกว่าอิลคายกุนโดกันก็ไม่ใช่คนตุรกีเหมือนกันก็เขาเกิดและเติบโตที่ที่เยอรมนี
เขาแค่มีชื่อกับนามสกุลเป็นคนตุรกีแค่นั้นเอง

นั่นจึงทำให้สิ่งที่กุณกันรู้สึกว่ามันแย่มากๆคือ

เศร้านะแล้วอายุไม่เยอะนะยี่สิบอะ

ถ้าเป็นเราเราแบบสัก ผ่านผ่านอายุมาผ่านการทำงานมาแล้ว

แต่ตอนนั้นเด็กเพิ่งอายุสิบแปดสิบเก้าอะ

แต่ ไอ้พวกเนี้ยมันก็คือความเห็นในโลกออนไลน์
แต่บนชีวิตจริงที่เขาเผชิญกับผู้คนอะ
ทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องกีดกันเขา
ไม่มีความรู้สึกกีดกันทางเชื้อชาติ นะครับ อืม
ตอนที่ตอนที่ตัวของกุนโดกันเดินทางไปที่ตุรกีอะ
บรรดาคนตุรกีจำนวนมากที่เดินเข้ามาหาเขาอะ
ก็บอกว่าเขาชื่นชอบผลงานของกุโดกันมาก
ในสีเสื้อโดยเฉพาะของดอสมุน นะครับ
แล้วก็ ไปไปมาก็คือการ
การเป็นคนทั้งมีเชื้อสายทั้งเยอรมนีและตุรกีในเวลาเดียวกันมัน
มันทำให้เขาอะเข้าใจคนอื่น

โดยที่แบบไม่ต้องมาแบบแบ่งเขาแบ่งเราอะ
อ่าก็เป็นมันใครมาจากไหนไม่สน

ทุกคนคือเพื่อนร่วมโลกทุกคนคือคนเหมือนกัน
คือทำไมคุณจะต้องมาแบ่งว่าคุณมาจากนั่นคุณมาจากนี่
คุณก็ประชากรชาวโลกเหมือนกัน อ่าอ่าถูกต้อง
นั่นก็สุดท้ายก็ทำให้กุณโดกันก็คงจะปลดล็อก
เขาเรียกอะไรอะความหนักอึ้งในหัวใจของตัวเองได้ ได้ครั้งใหญ่อะ
แล้วก็การเข้ามาเป็นสมาชิกของดอสมุนในปีแรกของกุโดกันเนี่ย
หลังจากที่มาแทนนูรี่ซาฮินก็คือการได้แชมป์บุนเดฟลิก้าแล้วก็เดฟเวโพคา
ซึ่งกุลการบอกว่าเครดิตสำคัญเลยบอกเลยคือเจอเกนครอป

สอนให้เก่งแล้วกุนโดกันก็หนึ่งในคนที่คล็อปสอนให้เก่งเหมือนกันนะครับ
ในปีต่อมาครับความฝันของกุนโดกันที่มองเห็นภาพถึงการได้ชูแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย

เพราะปีนั้นดอร์ทมุนด์ได้เข้าชิง กับบาเยิร์นมิวนิกที่สนามเวมบลีย์ อืม
นะครับซึ่งเป็นคู่ปรับร่วมลีกแล้วก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลในยุคหลังจาก ที่ที่ทีมดังๆในเยอรมนีเริ่มถดถอยลงมา
ดอร์ทมุนด์เริ่มกลับมาอีกครั้งนะครับ อืม
เขามั่นใจด้วยว่าการเจอบาเยิร์นนัดชิงที่เวมบลีเนี่ย
เขาจะสร้างผลงานที่แบบให้บาเยิร์นต้องเจ็บแสบอะ
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่ากุณกันเล่นดีมากแล้วก็ยิงประตูได้
เพียงแต่ว่าเมื่อ เก้าสิบ นาทีจบลงชัยชนะกลับเป็นของบาเยิร์นมิวนิก
เนื่องจากประตูของอายโรเบนในในนาทีที่แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ทำให้ความฝันของ กุนโดกันที่จะชูถ้วย ยู ซี แอล เนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นจริง นะครับอืม อืม
คุณดูกันเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอย่างน่าสนใจครับบอกว่ามันคือฝันร้ายนะครับ
หลังจบเกมแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงพ่ายแพ้
แล้วเรา จะมีโอกาสกลับเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล อีกครั้งเมื่อไหร่ แล้วก็ได้หรือไม่อืม
แล้วก็เกิดความกลัวมากมายเหลือเกินว่าโอกาสแบบนั้นมันอาจจะไม่มีอีกแล้วในชีวิตนี้ อ่า
ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะครับ เออ
กุนโดกันบอกว่า ความพ่ายแพ้ในปี สองพันสิบสอง ที่เวมบ ลีย์เนี่ย มันก็ยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ทุกซีซั่น อ่า อ่า
แล้วก็จริงมันก็หวนกลับมาในปีสองพันฤดูกาลสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็น ปีที่ อ่า
แล้วตอนนั้นต้องพูดเลยว่าเครดิตเหมือนซิตี้จะดีกว่าด้วยซ้ำ

ถูกไหมฟอร์มการเล่นใดๆก็ตามแต่ ซิตี้ดูดีกว่าเชลซีอืม
แล้วมันเรียกว่าตอกริ่มกันด้วยคนที่ยิงประตูชัยอะ
มันคือนักเตะเยอรมนีเหมือนกันคือไคฮาแวร์ต โอ้ คือ อ่า

มันก็ทำให้ตัวเขาย่ำแย่ไม่ต่างจากเมื่อหลายปีก่อนเลย
ซึ่งไม่แปลกนะ ไม่แปลกที่กุณโฑแกนจะรู้สึกอย่างนั้น
ที่อยู่ดอสมุนนะครับ หลังจากที่ค้าแข่งกับดอสมุนมานานห้าปี
กุนโดกันยอมรับว่าเขาอยากที่จะหาความท้าทายใหม่ๆบ้างแหละ ก็อารมณ์เหมือนนูริซา ฮินแหละ อื ม
ซึ่งตัวเขาก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วก็เริ่มคิดถึง
ฟุตบอลอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าตอนนั้นโลกฟุตบอลอังกฤษกำลังแบบโอ้อืม
เป็นเป็นท็อป กำลังว้าวเลย
แบบสุดสุดเลย อ่า เงินกำลังเข้ามา
และจะย้ายไปทำงานร่วมกับ

ซึ่งตัวของกุโดกันไม่ปฏิเสธ
ในสมองนะในสมองว่า
มาแบบไม่สามปีสี่ปีอย่างนี้
มาสามปีอย่างเงี้ยมันไม่ได้เว้ยมันมัน

ไม่ฝันอย่างนี้แล้วก็ตามอย่างเงี้ยครับ คุณ
ว่า เขาอะอยาก
โอเค คือไม่ได้ชอบแค่ตอนตอนอยู่

ไม่ว่าจะคุมทีมไหนลองไปดูก็ได้ครับว่า
เรื่อย ใช่เอาง่ายๆเอาตัวละคร

ปีที่ฮอตมากอย่างปีก่อนก็เล่นดีมาก
ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ

นั้นครับกุณโดกันบอกว่าเขาไปได้ยินใครสักคนบอกว่าตัวเป๊ปเองก็ชื่นชอบกุนโดกันไม่แพ้กัน
ให้ชื่นชอบก็จริงก็มันก็ไม่ได้หมายความว่า
เพียงแต่มันก็เกิดปัญหาขึ้นก็คือกุนโดกันได้รับบาดเจ็บ อย่างหนัก
ถ้าจำกันได้ก็คือตอนเปิดตัวกุณกันที่แมนซิตี้อะเขามาพร้อมกับไม้ค้ำนะ
ตอนนั้นอะมันทำให้ กุนโดกันรู้สึกว่าเวละ ความฝันที่จะไปแมนซิตี้อะไม่น่าจะ เกิดขึ้น อืม จะได้ มาเหรอ
ไม่น่าจะเอาแค่เอาแค่ไม่เอาแค่ไม่เจ็บอะก็ยังไม่รู้

คือถึงขั้นที่กุนโดกันโทรไปถามว่า
เป๊ปต้องการผมจริงหรือเปล่า

เออแม้ว่าตัวเขาจะเจ็บเข่าก็ตามอะ
แล้วจริงๆกุโดกันก็ก็พูดชัดเลยว่า
ครบมันก็ต้องผ่าตัด
แล้วการบาดเจ็บเข่าของนักเตะ

เพียงแต่ว่าเป๊กเป็นคนที่ย้ำ

ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เราจะรอคุณไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน

กลับไปดูตอนนี้ก็ได้ก็คือจะเห็นได้ว่า
เป็นนักเตะที่เปิดตัวด้วยกัน
ใช่ซึ่งมันแปลกมากนะ

ผมว่า ไม่มีไม่มีไม่เคยเห็น
คือเต็มที่ก็คือดิวดิวจบอะ

อย่างอย่างรุดฟานิสลอยอย่างเงี้ยเจ็บหัวเข่าไปหนึ่งปี
ต้องรอปีต่อมาที่แบบหายเจ็บแล้ว

เฮ้ย catch up ตลอดเว้ยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อืม
ในรูปการสองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ย

คุณดูกันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปีที่แปลกมากเลย
ทุกอย่างภายในทีมมันดูคลิกไปหมดเลย

คือกุลกันก็บอกเรื่องนี้ตอนช่วงประมาณต้นฤดูการว่า
บอกแบบบอกบอกว่าแบบเฮ้ยมันคลิกก็จริงเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า
แต่คือ โมเมนต์ต่างมันเริ่มกลับมาว่า
เราเริ่มมีความมั่นใจว่าเราจะได้แชมป์ทุกรายการเหมือนกันว่ะ
แล้วก็ตามที่กุนโดกันเขาคิดไว้จริงๆปี ที่คลิกที่สุดมันก็คือปีที่ตัวเขาอืม
รอคอยมาตลอดชีวิตมันเกิด ขึ้นในฤดูกาลนี้ อ่า

มันคือฝันที่เป็นจริงโดยที่เขาทำฝันให้มันเกิดขึ้นด้วยนะ อ่า

นั่นน่ะสิ นั ดชิงเตะที่อาตาเติร์กนะครับ ก็ โอ้โ ห เออ
โอ้โหก็คนตุรกีได้ชู ชูในบ้าน
ไม่นะ ไม่มีใครคิดนะ
ใช่ใช่ใช่ เออน่าสนใจว่าแบบสุดยอดมาก
แล้วคุณกันบอกว่ามัน มันน่าภาคภูมิใจเพราะนี่คือการชูแชมป์ในผืนแผ่นดินตุรกี
แล้วก็เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของตระกูลกุนโดกันเอง
ทุกอย่างมันลงตัวมากเลยมันคลิก สุดไปเลย
สิ่งที่กุลกันบอกเพิ่มเติมครับก็คือว่า
ความสำเร็จของเขาในวันนี้ ล้วนมีแต่ครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น
นะครับเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นคนขับรถบรรทุกเพื่อเลี้ยงดู
คุณแม่ก็ทำงานในโรงครัวก็เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเติมรายได้ให้กับครอบครัว
รวมถึงคุณปู่ที่ข้ามพรมแดนจากตุรกี มาที่เยอรมนี
ก็คือมาทำงาน ยาวไปไกล

ทั้งหมดล้วนประกอบสร้างให้ตัวผมหรืออิลคายกุนโดกันเนี่ย
มายืนในจุดนี้จุดที่ชูแชมป์สามแชมป์
ทุกรายการของโลกฟุตบอลในยุโรป
เมื่อกุนโดแกนทำความฝันสำเร็จครับ

การเลือกที่จะไปค้าแข้งให้กับ
บาเซโลนา ซึ่งเป็นที่ทำงานเก่าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเอง อ่า อือฮึ
หมายว่าจริงมันก็มีข่าวว่าทีมจากในอังกฤษเช่น
เป็นอาร์เซนอลก็ติดต่อไปเอซีมิลานก็ติดต่อไป อ่าอืม
แต่กุณกันเขาบอกว่า
ไม่ หนึ่งในความฝันของเขาตั้งแต่วัยเด็กก็คือ

เท่านั้นไม่พอการที่มาบาเซลน่าครั้งนี้ ครับ
เขาจะได้ร่วมงานกับเพื่อนเก่า
เพื่อนเก่าที่มีชื่อเล่นว่าเลว่า

อดีตนักเตะที่เขาชื่นชมมาตั้งแต่เด็ก

นี่มันมันไม่ได้อยากเตะบอลนะเนี่ย มัน
มันเหมือนตามรอยเหมือนเก็บฝันอะเก็บฝัน

เช็คลิสต์ว่าเฮ้ยอันนี้ทำเสร็จแล้วอะ
ไปต่อ ยังไงต่อดียังไงต่อดี
แต่ว่าแบบมันมันจะสตั๊กตรงที่แมนซิตี้นานหน่อย
ไม่สำเร็จสักทีเจ็ดปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แชมป์ห้าสมัยในเจ็ดปี
คุณดูกันบอกว่าแชมป์เหล่านี้แม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่มากก็ตาม
แต่มันไม่เท่ากับความทรงจำที่ตัวของเขามีให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้
ซึ่งกุโดกันบอกเลยว่าเขาไม่เคยประสบอะไรกับ สิ่งแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนี้ อืม
อิลคายกุดูกันบอกว่าผมได้อำลาทีมในฐานะแชมเปี้ยน
ผมไม่มีอะไรติดค้างในหัวใจอีกต่อไปแล้ว
นอกจากความรักที่ผมมีให้กับสโมสร
กุดูแกนบอกว่ามันจะมีสักกี่คนที่สามารถบอกลาสโมสรอันเป็นที่รัก ในฐานะกัปตันทีมของทีมที่ได้ทริปเปิลแชมป์ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสตาฟนักเตะ เพื่อนร่วมทีมแล้วก็แฟนบอลอ่า อ่า
กุณกันบอกว่าผมจะเป็นซิตี้ตลอดไป ไม่มีสิ่งใดทำลายความสัมพันธ์นี้ได้ อืม
มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ผมอยากกล่าวคำว่าขอบคุณ

นะครับ อันนี้มาจากทวีตเขาเลย โอ้โห
แล้วพอมันมารู้ก็แบบ เฮ้ย มัน มันมาได้เป็นครั้งแรกของทีม
มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอะมันดับเบิลเข้าไปอีกอะ
แบบโหมัน มัน เหมือนเหมือนที่บอกเมื่อกี้เขา checklist มาทุกอย่างครบแล้ว
ที่เหลือ checklist ต่อไปเขาต้องไปลองดูแล้วจะจบยังไงในในเขาเรียกอะไร

มัน ผมว่าเขาอยู่ในจุดสูงสุดแล้ว
ใช่คือนี่คือสูงสุดของสูงสุดแล้ว
ในแง่ของความเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะมันมันแทบจะแบบ ที่เหลือเรียกว่าเป็นอังกอร์ได้แล้วอะ
เออ ถูกถูกถูกถูก จริง คือนี่คือแบบโอ้โหมันมันครบ
มัน มันได้เขาเรียกอะไรอะถ้ามันเป็นเป็นละครหรือเป็นดนตรีหรือเป็นอะไร
มันแสดงจบไปแล้วเมื่อกี้ที่เหลือมันคือมันคืออังกอร์ อืม
นะมันมันจะดีจะจะเลวยังไงก็แทบจะไม่มีผลแล้ว
เพราะ มันมันผมมันเรียบเนียนมากนะจากที่ผมแซวในช่วงต้นว่าเขาแบบครับ
เป็นนักเตะที่ผมไม่ค่อยจะชอบเนี่ยก็แบบเออแต่เรื่องราวเขาน่าสนใจมาก
ครับ ก็แต่แชมป์โลกเดี๋ยวนะเยอรมันได้แชมป์โลกสองพันสิบสี่ใช่ไหม นะครับก็
เออเหมือน เขาจะยัง เหมือนจะ เหมือนจะยังเขาอยู่ชุดนั้นไป จำไม่ได้อันนี้
เหมือนจะยัง อันนี้ขออภัยอันนี้ขออภัยด้วยความที่เราไม่มีข้อมูล
เออเดี๋ยว ลอง ลองลองเช็คกันดูนะครับก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้search ครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ผมว่าโลกฟุตบอลยุคใหม่ต้องจำอะ ครับ
เออแล้วก็ ยังนึกไม่ออกว่าใครจะมาแทนเขาในซิตี้ อืม
หมายไม่ไม่ใช่หมายถึงตัวของความผู้เล่นเนาะแต่หมายถึงแบบ
ความเป็นเป็น legend อะ อืม ใช่ ยังนึกไม่ออกไอตัวผู้เล่นยังมีเพียบ
แทนได้สบายอยู่แล้ว เออเออ เออซิตี้ตอนนี้มันก็แทนกันอยู่
ฟิลโฟเดนก็เล่นได้ตอนเนี้ย คือฟิลโฟเดนจากโตลุก ใครก็เล่นได้
ตอนนี้มาเล่น box to box ก็ได้นะ มาเล่นเบอร์หกยังได้เลย
ใช่ใช่นั่นแหละครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมว่า
จังหวะมันพอดีที่เราเลือกมาด้วย ว่ากันไป อี พี ต่อไป ใช่ใช่ใช่
พี่บอย อี พี ต่อไปเนี่ยยังไม่ได้เคาะขนาดนั้น ครับ
แต่ก็คิดว่า อาจจะพูดคุยเรื่องของเชลซีซะหน่อย
เพราะว่าทีมเนี้ยคือคือที่พูดถึงเชลซีเพราะว่าปีเนี้ย
ปีหน้าตลาดซื้อขายหน้าร้อนเนี่ยเป็นปีที่เชลซีจี้จาร์ดมากเลย
อ่า คือขาเข้าก็ ก็ ก็เยอะขาออกก็แบบ หูเยอะเหลือเกิน เยอะพอกัน ทั้งเข้าทั้งออกอะไรกันนักหนา รวมถึงแบบยังมีแบบดีลที่แบบไม่จบสักทีของโรเมลูลูกากูอย่างเงี้ ยแบบชัก กระเยอะกันเนี่ยชักกระเยอะกันอยู่ว่าจะยังไงเนี่ย ก็น่าสนใจก็น่าพูดคุยกันเพราะว่าอาจจะต้องขอ อ่า อ่าอ่า
ประวิงเวลานิดนึงอาจจะ ที่ต้องมาเล่าสัปดาห์หน้าเพราะว่าเชื่อว่า
ไม่ได้นิ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคิดว่ามันพอที่จะเริ่มพูดคุยได้แล้ว ครับ
นั่นแหละครับก็ ต้องลองดูว่า พี่บอยจะรวบรวมข้อมูลได้ขนาดไหน
อาจจะประมาณนึงเพราะว่าอาจจะอาจจะต้องเผื่อไปไปเล่าอนาคตอันใกล้ด้วย

ก็สปอยก็ไปแล้ว ก็ รอติดตามกันไปนะครับ รอติดตามกัน
ตามช่องทางเดิมอยู่ถึงแม้บอลจะพักแต่เราไม่ยังไม่พักตอนนี้
เรายังไม่พักครับเราจะไปกันยาว
นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นดูเราก็จะมีอัปเดต เรื่องราวด้วย
รวมถึงตารางตลาดนักเตะด้วยถ้าเกิดมีใครใดมา
อาจจะ มาพูดถึงก็เป็นไปได้ นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า
ถ้ามันมีดิวใหญ่นะแบบเราก็อาจจะหยิบยกมาพูดถึงได้
ดูแล้วแบบการขยับแต่ละทีมเนี่ยยากมาก
จะจ่ายไหวก่อน มันไม่ใช่แค่ใครจะจ่ายไหว
มันเป็นเรื่องของ มันย้ายยากอะ
คือทีมใหญ่มันใช้เงินไปหมดแล้ว
ไม่ใช่หมดแล้วไปเยอะแล้ว
ถูกต้อง โอ้โห
แล้วประเด็นคือไอ้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ย้ายตอนนี้อะโอ้โหมกรานี่

ใช่ ชัดเจนมาก นะ
ก็มาลุ้นกันว่าจะมีดีลอะไรพิเศษ
ครับก็ติดตามเราได้ทางช่องทางต่างของ
ก็ ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ก็มาฟังพวกเราได้

หรืออยากจะให้ พูดถึงทีมไหนเป็นพิเศษก็ได้นะ นั่นแหละอยากให้

ว่าอย่างช่วงช่วงตลาดซื้อขายหน้าอย่างเงี้ย

ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามพวกเราแล้วกันนะครับยังไง

สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม